คืออะไรคือเรียกรถผ่านแอปนั่นเอง
ค่ะคราวนี้น่ะมีทั้งท่อนเหล็ก
มีทั้งไม้เบสบอลแล้วก็มาตีจนมีคนเจ็บด้วยค่ะ

โอ้ยคุณผู้ชม
เนี่ยคือมารุมมาตุ้มกันอยู่

จริงแล้วตอนแรกนะวินมาคนเดียวนะคุณนะ

หลังจากนั้นก็เหมือนถูกโบ๊ทซึ่งถือไม้เบสบอลมาด้วยเนี่ย

หลังจากนั้นพี่วินเสื้อกั๊กก็ส่องไฟฉายเมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะ

ส่องไฟฉายเรียกพวกเรียกเพื่อน
หลังจากนั้นพี่วินมาเต็มเลย

ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ว่าใครเปิดกันก่อน

เพราะว่าวันนี้เราไปคุยกับฝั่งวิน
แล้ววินวินเสื้อกั๊กนั่นเขาก็ชี้แจง
แต่จริงเรารอฟังทางฝั่งโบ๊เหมือนกันนะ
ว่าจะออกมาพูดเรื่องนี้ยังไง จุดตรงนี้ที่คุณ
ผู้ชมเห็นนะคะมันอยู่หน้าคอนโดแถวๆพัทยาใต้ที่บางละมุงชลบุรีเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่มได้ค่ะคนเอาคลิปนี้ไป
โพสต์ในกลุ่มพัทยาทอล์กโอ้โห วิพากษ์วิจารณ์กันแซ่ดเลยค่ะ
โม้เรียกรถผ่านแอปเนี่ยตีกันอีกแล้วฮะ
คือมันไม่ได้มีเรื่องอะไรเยอะหรอกคุณผู้ชม
หลักมันก็มาจากเรื่องจุดที่รับส่งผู้โดยสารนั่นแหละ
เอาไปทับกันไงไปทับเส้นทางทำมาหากินกัน
แต่จริงก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายต้องทำมาหากินกันทั้งคู่นะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งนี่คนที่อยู่บนตึกเขาถ่ายไว้ได้เหมือนกัน
ภาพมุมสูงค่ะเนี่ยเราก็เห็นแบบนี้
ทีนี้ไปคุยกับฝั่งวินมอเตอร์ไซค์เสื้อกั๊กหน่อยดีกว่าค่ะ

เขาบอกว่าพวกผมโดนตีด้วยไม้เบสบอล
โดนตีด้วยท่อนเหล็กเข้าที่นี่หัวเข้าที่แขน
แล้วก็เอาทั้งท่อนเหล็กทั้งไม้เบสบอลมาให้กับนักข่าว
ดูดูแผลผม

โดยยืนยันว่าอาวุธเป็นของฝั่งนั้นนะ

ใช่ค่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยสิพี่

พี่อานันต์แก้ววิเชียนเล่าให้ฟังว่าผมรอรับลูกค้า ครับ
อยู่ตรงหน้าร้านขายของชำอยู่ใกล้คอนโดนั่นแหละ

ก็คือคนที่โดนโบ๊ทเข้ามารุมถามก่อน
ถ้าดูในคลิปนี่คือคนนี้นี่คือพี่อนันต์
พี่อนันต์บอกแบบนี้ผมนั่งอยู่รอลูกค้าอยู่ใช่ไหม
ปรากฏว่าฝั่งโบ๊ทเขามาเป็นวัยรุ่นสามคนนะ

ดำสองคนแล้วมีเสื้อเขียวคนหนึ่งยืนข้างหลังนะฮะ

แล้วปรากฏว่าก็มาจอดรอลูกค้าตรงจุดนี้เหมือนกัน
ซึ่งจริงจุดตรงนี้มันเป็นจุดวินไง
ตัวพี่อนันต์เนี่ยแกก็เลยบอกฝั่งโบ๊ะ
บอกว่าอ้าวเนี่ยไปจอดไปจอดห่างออกไปหน่อยได้ไหม
ห่างไปอีกแค่ไม่กี่เมตรเองจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ช่วยปฏิบัติตามกฎตามระเบียบตามข้อตกลงหน่อย

ฝั่งโบ๊ทปรีเข้ามาหาเรื่องเลย
แบบไม่พอใจด้วยแล้วมันมีประโยคไง
ประโยคแบบมึงจะเอาเหรอแล้วก็ซัดเลยค่ะ
แล้วมึงจะเอาเหรอก็จกไม้เบสบอลออกมานี่ไงจกออกมาแล้วมึงจะเอาเหรอเอาเหรอเขาหยิบมาแล้ว
จะตีจะตีแล้วพวกผมไปพอดีไง ไปถึงปุ๊บ แล้วเพื่อนก็ว่าไอ้คนนั้นมันต่อยมันเอาเหล็กไอ้
ยางอะตีก่อนตีก่อนแล้วก็ลุมซัดกันเลยครับมาถึงก็มาหา
ไม่ใช่มารับลูกค้า ไม่ไม่ไม่ไม่มาเจาะจงเลยครับ นี่ไงนี่ไงคือฝั่งวินบอกนะฝั่งโบ๊มาเหมือนกับแบบมึงจะเอาเหรอแล้วก็จกนะเขาใช้คำว่าจกไม้เบสบอลมา

ก่อนคือฝั่งวินเซอร์กั๊กบอกว่าโบ๊ซัดก่อนนะฮะ
แต่ถ้าดูคลิปอีกทีนะคุณผู้ชม
คลิปที่มีคนถ่ายไว้นะฮะก็จะเห็นนะ
ว่าพอวินเสื้อกั๊กมากันหลายคน
วินเสื้อกั๊กก็เริ่มไปรุมร้อม

เริ่มไปรุมล้อม

เพราะว่าฝั่งวินเสื้อกั๊กเยอะกว่า
ก็คือเหมือนกับพอเขาเอาไฟฉายส่องเรียกพวกมามาแล้ว

เขาจะบอกหรือเปล่าว่าเขาทำป้องกันตัว
ใช่เพราะจังหวะหนึ่งที่เข้าไปรุมล้อมกันแล้วนะฮะ
จะเห็นว่าวินพยายามที่จะดึงไอ้ไม้เบสบอลออก
แล้วก็ฝั่งโบ๊ทซึ่งเป็นคนใส่เสื้อเขียวเนี่ย

นี่คุณแต่ว่าพี่อนันต์บอกเลยนะ
บอกคลิปนี้ที่คนเห็นช่วงนึง
อาจจะคิดว่าแบบเอ้ยพวกผมอะ
คือไปรุมทำร้ายฝั่งโบ๊ทหรือเปล่า
โบ๊ทเขามีแค่สามคนแล้วผมเรียกพวกมาเยอะใช่ไหมอยากขอความเป็นธรรมนะจริงๆอะพวกเราน่ะวินเสื้อกั๊กน่ะยึดปฏิบัติตามขั้นตอนของ
อย่างเลยนะ ผมก็ให้เกียรติเขาถึงแม้ว่าเขาจะรับผู้โดยสารผ่านแอปใช่ไหมแต่
แค่ขอหน่อยไม่ได้เหรอแค่เขยิบไปหน่อยเองอีกไม่กี่เมตรอะ
ไม่ต้องมาจอดรับส่งผู้โดยสารทับจุดเดียวกัน

ที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีปัญหาไม่ใช่เหรอ

มีลูกมีเมียต้องหาเลี้ยงครอบครัวผมก็เข้าใจ
หลังจากนี้เนี่ยทางฝั่งวินเสื้อกั๊กเขาบอกค่ะ
อาวุธที่เขามีอยู่คืออะไรล่ะ

รวมถึงจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านของชำ
จับภาพไว้ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะไปให้ตำรวจ
แล้วจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับฝั่งโบ๊ทด้วย
อันนี้คุณผู้ชมเรานำเสนอในมุมของวินเสื้อกั๊

โบ๊ททั้งสามคนเสื้อดำสองเสื้อเขียว

ติดต่อผ่านมาทางไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบจากตำรวจด้วยนะ

ต้องดูเรื่องความคืบหน้าคดีนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นที่จะไปจัดการอย่างไร
กับแอปอาจจะไปจัดการอย่างไร
ก็ต้องทำซ้ำไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซากแบบนี้อีก
แต่เอาจริงมันเป็นปัญหาที่เราก็อ่านข่าวมาต่อเนื่อง